มันน่าสนใจเพราะว่าหลายชนิดกีฬาเริ่มกลับมาแข่งขัน
แล้วก็เริ่มมีโปรแกรมการแข่งขันโดยเฉพาะทีมชาติไทย
สำหรับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
รอคอยมาอย่างยาวนานว่าสุดท้ายจะได้แข่งไหมปีนี้
สรุปได้แข่งจะแข่งตอนเดือนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายน
พอมีโปรแกรมการแข่งขันที่ชัดเจนออกมา
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเขาก็เลยออกมายืนยันเช่นเดียวกันว่า
เฮสโค้ชทีมชาติไทยอย่างอากิระนิชิโน
เขาได้วางแผนวางกำหนดการเอาไว้หมดแล้วว่า
จะให้นักเตะซ้อมอะไรยังไงบ้างค่ะ
ได้ยืนยันกำหนดการการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียสามเกมสุดท้ายนะครับ

มีเกมที่จะพบกับอินโดนีเซีย ยู เอ อี แล้วก็มาเลเซียนะครับ
นายพาทิตสุภพงศ์รักษาการ
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
ขณะนี้อากิระนิชิโนเฮสโค้ดทีมชาติไทยได้ทราบ

ซึ่งทางโค้ชจะเดินทางกลับประเทศไทยในเดือนกรกฎาคม
ก่อนที่จะเดินหน้าเตรียมแผนงานในรายการนี้
และจะกำหนดช่วงเวลาการเตรียมทีมฝึกซ้อม
เพื่อความเหมาะสมและสอดคล้องกับโปรแกรมฟุตบอลลีก

ในการเตรียมทีมสามนัดสุดท้าย
ขณะนี้ยังไม่มีการพูดคุยในเรื่องนี้นะครับ
ทำให้เบื้องต้นจะยังยืนยันทีมงานชุดเดิมไปก่อนนะครับ
ส่วนการย้ายโปรแกรมนะคะที่อย่างที่บอกไปข้างต้น
ว่าจะย้ายมาแข่งขันกันในช่วงเดือนตุลาคม
แล้วก็พฤศจิกายนนะคะก็ทำให้อาเกียรานิชิโนยังพอมีเวลาค่ะ
ที่จะดูผลงานแล้วก็ฝีเท้าของนักเตะไทยนะคะ
เพราะว่าฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ จะกลับมาแข่งขันกัน สิบสอง กันยายนนี้นะคะ
ก็มีเวลาอย่างน้อย สี่ถึงห้า เกมให้ได้เลือกนักเตะที่สมบูรณ์แล้วก็
ฟิตพร้อมที่สุดนะคะซึ่งสถานการณ์ของทีมชาติไทยณตอนนี้
มีแปดคะแนนจากการลงเล่นไปแล้วห้านัดด้วยกันนะคะถ้าดูตารางคะแนนของกลุ่มอยู่อันดับที่สามค่ะ
ตามหลังอันดับที่หนึ่งก็คือเวียดนามตามหลังอยู่สามคะแนนแล้วก็ตามหลังอันดับที่สองมาเลเซียอยู่หนึ่งคะแนนนะคะ
โดยในรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนะคะก็จะคัดเลือกเอาแชมป์กลุ่มทั้งแปดกลุ่ม
แล้วก็รองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุด สี่ จาก แปด กลุ่มนะคะผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้าย
ต่อไปค่ะ ครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันครับ

วันที่ แปด ตุลาคมนะครับพบกับอินโดนีเซียนะครับ
แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
เปิดบ้านพบกับมาเลเซียในเกมนัดสุดท้าย
ก็สามเกมมีเล่นในบ้านสองเกม